หนุ่มเชียงบรายขับรถมารับเมียที่หมอชิด
นัดกันแล้วเดี๋ยวไปรับที่หมอชงหมอชิด ค่ะ
ด้วยความที่ผัวก็ไม่เคยมา
หลงก็จอดรถไว้ตรงไหนสักตรงนึง

จะกลับไปเอารถก็ลืมอีก
จอดไว้ไหนก็ไม่รู้เคว้งคว้างเคว้งคว้างนักข่าวก็รู้ข่าวก็ต้องไปช่วยตามหาคือ
คือตัวผู้ชายเองก็จำไม่ได้ว่าจอดที่ไหน คือคุณนึกออกไหมคือเขาไม่ได้เป็นคนกรุงเทพอะ เขาก็มาไม่ได้บ่อยนักแล้วก็ จอดเอาไว้แล้วคือเชื่อว่า เออ
ตอนจอดเนี่ยคิดคงคิดอยู่

คนที่เขาลืมรถคือนายธวัฒนาชัยแผง

ไปแจ้งจอสอร้อยให้ช่วยตามหาหน่อยเป็น

ทะเบียนบ่อใบไม้บ่อใบไม้สามแปดห้าแปดภูเก็ต

ช่วงสักบ่ายสี่โมงเย็นของวันจันทร์ที่ผ่านมา
กระทั่งขับจากเชียงราย

จนมาถึงถนนวิภาวดีรังสิต

ไม่เคยขับรถมากรุงเทพเป็นสิบสิบปี
ตัดสินใจขึ้นสะพานกลับรถ

ตัดสินใจให้พาไปที่หมอชิด

เดี๋ยวนะก่อนจะนั่งแท็กซี่ไปขอเอารถไปจอดไว้ก่อนละกัน
เดี๋ยวค่อยกลับมาเอานะครับ
สุดท้ายพอแท็กซี่ไปถึงหมอชิดตนก็รีบรับภรรยา
แล้วก็จะกลับไปเอารถนั่งรถจะไปเอารถกระบาดที่จอดไว้
แต่พอไปถึงที่หมอชิดกลับไม่เจอแท็กซี่
คันที่นัดกันเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะให้ไปรับตรงนั้นไปส่งตรงนี้

กลับไปส่งผมที่เดิมหน่อยแท็กซี่ไม่รอหายไป
ตอนนั้นตกใจมากเพราะจำไม่ได้เลยว่ารถแท็กซี่รถกระบะจอดที่ไหน

พอช่วงบ่าย เมื่อวานทีมข่าวเราคุณนัทพงศ์เนี่ยนะฮะ
แล้วก็แท็กซี่พลเมืองดีก็ช่วยกันพานายธวัฒน์ออกตามหากระบะ
คือเหมือนจะลองเหตุการณ์ว่าเฮ้ยคุณขึ้นตรงนี้คุณไปลงตรงไหนคุณลองนึกดินึกสิ พาย้อนเส้นทางนั้นคือแท็กซี่คันนี้ไม่เอาเงิน พาย้อน
สักบาทเดียวแต่คนละคันกับที่เขานั่งตอนแรกนะคนละคันกันเพราะว่าตอนหนึ่งทุ่มของเมื่อวานเนี่ยมีพลเมืองดีแจ้งว่าเอ๊ะเหมือนจะเห็นคค่ะ
กับกระบาดที่มีการแจ้งในโซเชียล

จอดอยู่ที่โลตัสบางเขน
ทีนี้ทางด้านของนาง

เพื่อที่จะมาทำงานด้วยกันที่กรุงเทพ

นั่งรถทัวร์มานะหรือว่านั่งเครื่องบินมาก็ได้

เพราะรู้ว่านายธวัฒน์เนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องของสมอง

เอาไปฟังเสียงเมียเขาเล่าหน่อยนะฮะ นั่งรถทัวร์มาจากภูเก็ตแล้วก็มาลงที่หมอชิด นัดเจอกับแฟนที่ว่า จะมาเจอ
จะไปงานใหม่ จะไปนั่งรถตู้ที่ว่าจะไปหางานใหม่
บอกว่ารถติดนะคอยสักพักนึงนะเขาพูดอย่างนี้
ตอนที่นั่งรถแกนั่งรถมา
แต่ว่าตอนนั้นแกได้จอดรถตัวเองหรือเปล่ายังไม่รู้
ไม่บอกเลยค่ะไม่บอกสักคำเลย
พี่คุยมากับทั้งวันแกไม่บอกเลยว่าแกเอารถมาด้วย
ก่อนหน้านี้เคยอุบัติเหตุมา
ไปชนกับไอ้รถสิบแปดล้อ
แล้วก็มันเห็นหมอบอกว่ากระทบกระเทือนที่สมอง
แกจำได้แต่ว่ามันจำไม่นานอย่างนี้ค่ะ เบรกสามสาม นะฮะ

สรุปแล้วคือเจอนะไปจอดไว้ที่โลตัสสาขาบางเขน
คือต้องบอกว่าเป็นพลังของคนไทยของโซเชียลของทุกเส้นทางแหละ
เพราะว่าเขาก็พยายามตามหากันแล้วก็มีคนแจ้ง
แม่อันนี้อ่านแล้วก็สะเทือนใจ ยังไงฮะ
เขาบอกว่าลืมว่าเคยรักกันครับ
อันนี้เป็นการลืมที่เจ็บปวด ปวดใจที่สุดนะฮะ ปวดหัวใจ